ฝนกลางฤดูร้อนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะคะ
และสิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คือเรื่องของฟ้าผ่า

แต่ครั้งนั้นคนที่ถูกฟ้าผ่าเขารอดชีวิตไป
แล้วเราก็นำเสนอวิธีการหลีกเลี่ยงฟ้าที่จะผ่า

แต่ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บสองรายค่ะ

และช่วงที่ฝนตกลงมาไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้อีกแล้ว

เกิดเหตุฟ้าผ่าชาวไร่มันสำปะหลังค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองรายชื่อว่านางสาว
รัตนาบีและนางเฮียนบีเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
คนนี้เป็นยายหลานกันนะคะ

ช่วงนั้นกำลังปลูกมันสำปะหลังกัน
ทำงานกันมีแรงงานทั้งหมดสิบคน
ฟ้าฝนมาเลยค่ะลมแรง

ทุกคนก็ยังคงทำงานต่อไปสักพักนะคะ
แล้วชวนกันไปหลบใต้ต้นไม้เพราะฝนมันแรงขึ้น
ช่วงเวลานั้นแหละค่ะเสียงสนั่นหวั่นไหวเลย
ตู้มต่างคนต่างหมอบต่างคนต่างนอนราบ
แต่ว่าสุดท้ายมีคนถูกฟ้าผ่าสองคนฟังเสียงเลยค่ะ
ฟ้ามันลงจ้ะ ลงไปก็มันยายปลูกปลูกมันไปมันก็ชก

อยู่กี่คน จ้ะปลูกมันทั้งหมดก็สิบคนจ้ะ สิบคน จ้ะแต่โดนแค่หนักสองคนนี่แหละยายคนนู้นเขาโดนหนักเขาปลูกในที่ต้นไม้อะมันลงมาจากต้นไม้

ชื่อว่านางเมืองบีเป็นชาวกัมพูชาทำงานอยู่ด้วยกันในวันนั้นนั่นแหละ
เขาบอกว่าแรงงานทั้งหมดมีสิบคนแต่ห้าคนไปหลบใต้ต้นไม้พอ

คุณยายหมดสตินอนแน่นิ่งใต้ต้นไม้นะคะ
ลากตัวคุณยายออกมาจากใต้ต้นไม้

ทำการปั๊มหัวใจคุณยายรู้สึกตัวขึ้นมานะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงที
ตอนนี้อาการค่ะสองคนนะคะรู้สึกตัวดีแล้ว
แต่ยังคงต้องนอนรอดูอาการที่โรงพยาบาลเสริงสางต่อไปค่ะ
เตือนตลอดนะคะใต้ต้นไม้ใหญ่เวลาฝนตกหนักๆอย่าไปหลบฝนค่ะ